เราได้เห็นการวาดพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยู่บ่อยครั้งในช่วงนี้นะครับ
แต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
เขาไม่ได้ใช้การวาดนะครับแต่ใช้การคัดลายมือเขียนคำสั้นคำว่าพุทธนะครับ
แต่เมื่อเรียงร้อยมาแล้วกลับกลายเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างงดงามครับ
นี่แหละครับนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีกำลังขมักเขม้น
ตั้งอกตั้งใจในการร่วมคัดลายมือคำว่าพุทธ
เรียงต่อกันเป็นพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยความตั้งใจนะครับ
โดยการควบคุมดูแลของผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ผู้อำนวยการธนกรชัยกุล
แล้วก็ครูประจำสาขาวิชาการตลาดนะครับก็คืออาจารย์สกลรัฐอุทธาม
โดยอาจารย์สกลรัฐนะครับก็บอกว่า
เริ่มนำการคัดลายมือคำว่าพุทธมาฝึกให้กับนักศึกษา
ซึ่งคำนี้เองนะครับหมายถึงพุทธานุสติคือการทำสมาธิวิธีหนึ่ง
ด้วยการน้อมจิตใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า
ด้วยความเลื่อมสายศรัทธาด้วยความตั้งใจอดทน
จนนำมาซึ่งความเพียรครับ
ก่อนจะออกแบบให้นักเรียนเริ่มคัดคำว่าพุทธเรียงต่อกัน
เป็นพระบรมศาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จินตนาการของนักเรียน
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
หลังจากนักศึกษาได้ร่วมกันฝึกการคัดลายมือคำว่าพุทธแล้ว
ทำให้นักศึกษาส่วนใหญ่ได้อะไรบ้างรู้ไหมคุณ
ได้สติได้สมาธิ
ในขณะที่ค่อยคัดลายมือไปทีละคำทีละคำ
แล้วก็เติมเต็มเป็นพระบรมศาธิสลักษณ์
หรือว่าจะเติมเต็มเป็นภาพวาดอื่นทางพระพุทธศาสนา
เขาก็ได้สติได้สมาธิอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีความเพียรด้วยคุณมีความมุ่งมั่นนะครับ
แล้วก็จะทำให้ผลการเรียนดีขึ้นด้วย
คุณเห็นเขาไหมฮะว่าเขาไม่ได้คัดคำว่าพุทธใหญ่โต
แต่ว่าเป็นคำเล็กที่ร้อยเรียงแล้วก็ต่อกันจนกลายเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ด้วยนะครับ
เรื่องของน้ำหนักด้วยนะคะถึงจะทำให้เกิดเป็นภาพขึ้น
ใช่ครับ สีอ่อนสีหนัก นะคะก็